บอกเลยนะคะพี่ชายของบันเทิงไทยรัฐของเรา

พร้อมที่จะไปช่วยทุกที่เลยค่ะ

ขับรถออฟรถฝ่าสายฝนไปเลย

นำเข้าของเครื่องใช้และผ้าห่มกว่าสองร้อยชุดค่ะ
ขึ้นไปช่วยเหลือเด็กนักเรียนแล้วก็ชาวกะเหลี่ยงที่ถูกน้ำป่า

แล้วสภาพก็อย่างที่เห็นนะคุณผู้ชม

แต่ถึงยังไงพี่ไทยก็ใจสู้มากค่ะ
อยากให้ดูค่ะรถกระบาดด้านหลังคันนี้คันนี้คันนี้

ทะเบียนก็คือพศกไก่สองเจ็ดค่ะ
ใช้เวลาสี่ชั่วโมงกว่าจะขับถึงจุดหมายเจ็ดสิบกิโลอะ
ถึงศพ เมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนนานมากแล้วบางที เนี่ยมัน ติดลม ด้วย นานนะ เพราะมัน ทางมันโอ้
คุณผู้ชมนะคะโดยทันทีที่รถของพี่ไทยและทีมงาน

เด็กที่โรงเรียนบ้านบ้านแม่ตอละ

อันนี้อีกโรงเรียนหนึ่งอันนี้ เลโค

ก่อนที่พี่ไทยจะลงไปพูดคุยให้กำลังใจคุณครูแล้วก็เด็กค่ะ
แล้วด้วยความสงสารเด็กอยากให้ดูช็อตนี้
พี่ไทยก็ควักกระเป๋าส่วนตัวเลยค่ะ
มอบทุนการศึกษาให้น้องจำนวน เจ็ดสิบเจ็ด คน
คนละหนึ่งร้อยบาทนี่รูปหัวน้องด้วยนะคะ
พร้อมกับแจกขนมให้คนละสองห่อเนี่ยเดินออกมาแล้วก็หยิบกันไป

นอกจากนี้นะคะพี่ไทยยังได้นำถุงยางชีพ

คุยเล่นหยอกล้อกับคนแก่คนเท่าอย่างเป็นกันเองค่ะ
ระหว่างทางทีมกู้ภัยใจพระของเรานะคะ
ก็แวะยังไปโรงเรียนอีกที่นึง
เยี่ยมเด็กแล้วก็มอบเงินให้คุณครูด้วยนะคะ
คนคนละ ห้าร้อย บาทนี่นะคะ

ก่อนที่ท้ายสุดนะคะพี่ไทยแล้วก็พี่โบ๊ทเนี่ยค่ะจะปิดภารกิจครั้งนี้
ด้วยการมอบถุงยางชีพให้กับเจ้าที่ตำรวจตะเวนชายแดนที่ค่ายตชดสามสามเจ็ดจำนวน สามสิบ ชุดด้วยกันนะคะ
โดยพี่ไทยนะคะก็เปิดใจกับทีมข่าวของเรานะคะบอกว่า
ที่ได้มาช่วยเหลือชาวบ้านที่นี่เพราะว่าได้รับการติดต่อจากชาวบ้านนี่แหละเขาบอกว่าเออ
พี่ไทยพี่ท็อปพี่ไทยมาช่วยหน่อย
คือพี่บินเนี่ยกำลังติดถ่ายละครอยู่

ซึ่งส่วนตัวแล้วก็ดีใจนะคะที่ได้เห็นรอยยิ้มของเด็กแล้วก็ชาวบ้านที่นี่ค่ะ
ไทยบอกกับเราด้วยนะคะว่าต่อให้งานหนักแค่ไหนไกลแค่ไหนนะคะ
ยังไงพี่ท็อปพี่ไทยก็ไม่ทิ้งพ่อแม่พี่น้องคนไทยด้วยกันแน่นอนนะคะ

ทะเบียนรถทะเบียนรถของพี่ไทยที่ขับไปนะคะ
ก็คือพอสัมเภากไก่แล้วก็สองเจ็ดค่ะ

ต้องใจ คุณผู้ชม ลุยมากอะ จริง
พื้นที่ค่อนข้างธุรกันดารและเชื่อว่าความต้องการความช่วยเหลือ

ถ้าเกิดว่าหมู่บ้านใครหรือว่าใกล้ระแวกบ้านคุณ
มีถิ่นธุรกันดาแบบนี้ก็พิมพ์ส่งมาได้นะ